ข่าวต่อไปนี้ก่อนดูภาพข่าว

ฝั่งไหนใครคันไหนเป็นคนผิด

แต่เป็นสี่แยกที่ไฟเขียวพร้อมกันทั้งสองฝั่ง

มันไม่มีไฟเขียวสำหรับการเลี้ยว

แล้วรถก็มาแล้วก็ไปชนกันอยู่กลางแยก

เห็นไหมฝั่งนี้รถเก่งเขาก็ไฟเขียว

ทางฝั่งของรถจักรยานยนต์นะฮะ
จะเห็นภาพเหมือนกันว่าฝั่งของรถจักรยานยนต์
ก็ไฟเขียวเช่นเดียวกัน

นี่อันนี้มุมนี้อะมุมดูเห็นไหมนี่ฮะ
รถจักรยานยนต์ก็ไฟเขียวเหมือนกัน

ลอยข้ามรถเก๋งไปเลยครับ
ไม่ได้เบรกต่างคนก็ต่างไปครับ
นะฮะแน่นอนฮะคนที่มากับรถ
จักรยานยนต์น่าจะบาดเจ็บเอาเรื่องแหละ
เพราะว่าทั้งสองคนที่ทั้งคน
ขี่คนซ้อนไม่ได้สวมหมวกกันน็อกด้วย ชนเต็ม
รถเก่งผู้หญิงก็ขับแล้วผู้หญิงก็นั่งมาเป็นผู้โดยสารก็ลงมาจากรถแล้วก็ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือทุกคนก็เอแล้วเหตุการณ์นี้ใครจะเป็นฝ่ายผิดเพราะเขียวทั้งสองฝั่งนะฮะนะฮะ
ก็เห็นมุมทั้งสองมุมอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเรื่องราวของไฟเขียว
ทีนี้อย่างที่เราสงสัยเราถามคุณผู้ชมไปนะว่าใครเป็นคนผิดคนถูกนะฮะทีนี้เราก็ไปถามตำรวจ
ตำรวจเชียงใหม่บอกว่าถึงแม้ทั้งสองฝั่งเป็นไฟเขียวแต่รถเก๋งสีขาวเป็นฝ่ายผิด
ทำไมอะ เพราะคุณจะเลี้ยว แล้วรถจักรยานยนต์เขามาทางตรง เออ
ดังนั้นคุณต้องจอดให้ทางตรงไปก่อน ใช่ ถึงแม้ว่าจะเขียวทั้งคู่
อันนี้ก็ถือว่ารถเก๋งเป็นฝ่ายผิดนะฮะเพราะว่ารถเก๋งต้อง จอดชะลอแล้วให้รถที่ทางตรงไปก่อน
คุณถึงจะเลี้ยวได้เหตุการณ์นี้รถเก๋งโดนดำเนินคดีขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นบาดเจ็บ
เอาจริงใครจะไปรู้ถ้าเกิดว่าเราเห็นสัญญาณฝั่งเราเขียวเงี้ย เราก็ต้องไปใช่ไหม
แล้วก็ต้องไปถูกไหม แต่คุณผู้ชมสังเกตดูว่าไฟของเขาเนี่ยมันไม่มีไฟสำหรับการให้สัญญาณเลี้ยว
ก็คือเขียวหมดเลยไปได้ทั้งสองฝั่งอะไรแบบนี้ซึ่งในกรุงเทพบางจุดก็เป็นแบบนี้ เออ
คนพื้นที่ เราเห็นไฟเขียวเราก็ต้องไปสิ ใช่นี่ไงคือคำถาม
ใครจะรู้ว่าฝั่งนั้นอาจจะรถจะตรงมาอะไรแบบนี้เอาไม่รู้จะแก้ไขยังไง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคิดว่ามันเป็นจุดที่มันต้องแก้ไข
เดี๋ยวตำรวจเชียงใหม่ก็อาจจะเข้าไปแก้ไขให้หน่อยแล้วกัน

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มายืนกำกับตรงนี้
ประจำจุดหน่อยอะไรแบบนั้นนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้อีก
เอาจริงเราไม่ใช่คนพื้นที่เราไปเราก็ไม่รู้หรอกนะ